ขอถามกรณีของคุณชรนิดนึงครับว่ามีการได้รับเงิน พี อาร์
จักแล้วค่ะท่านรอง เรื่องของคุณชรนะเรื่องของส่วนตัวนะ
เพราะว่ารัฐบาลถ้าเกิดมีการว่าจ้างก็
เป็นเรื่องของกระทรวงทรัพย์เขา ผมจะไปจ้างแย่งอะไรใคร
มันก็กลายเป็นประเด็นที่ทำให้ตัวเขาเนี่ย ถูกกระแสสังคม แล้วก็ถูกตรวจสอบต้อง ไปถาม เขาเขาถามเขาผม
รู้ เพราะผมไม่ได้รู้จักกับเขาไม่เคยเห็นหน้ากันเลยนะครับ
ขอบคุณครับ ยินดีด้วยครับท่านรอง ท่านรองยินดีด้วยครับ ขอบคุณค่ะ มีมีแต่มีแต่คนบอกมี แต่คนบอกว่าท่านรองน่ารัก